ที่จะพาไปดูมันจะหวาดเสียวนิดนึงนะคุณเชอรี่
มันจะน่ากลัวนิดนึงนะคุณทำใจดีนะ
ไม่ต้องน่ากลัวขนาดนั้นช่วยดิฉันดูก่อน
เพราะว่ามีคนเขาไปพบลักษณะเหมือนห่อศพ
แล้วลอยมาติดที่ใต้ถุนบริเวณร้านอาหารร้านหนึ่ง
คุณช่วยดิฉันดูหน่อยว่าตกลงเนี่ยเป็นศพลอยน้ำ
มาจริงหรือเปล่าค่ะ อะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงช่วยด้วยเนี่ยมาจากเจ้าหน้าที่นะจ๊ะเจ้าหน้าที่ค่ะต้องมาช่วยเลยค่ะ
คุณพี่ทวีศักดิ์มูลจักรเป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนี่ค่ะ
คุณผู้ชมพี่ทวีศักดิ์แกไปพบกับห่อห่อหนึ่ง
มีลักษณะเป็นห่อพลาสติกสีขาวนะแล้วก็ลักษณะเป็นมัด
แบบนี้เหรอคุณว่าคล้ายอะไรคล้ายห่อศพไหม
คล้ายอยู่นะแบบศพเด็กอะไรอย่างนี้ แล้วที่สำคัญมันเหม็น
มันส่งกลิ่นเหม็นเหมือนศพเนี่ยเหมือนมีอะไรเนี่ยอยู่ในนั้น
ต้องมีอะไรเน่าตายข้างใน ต้องมีแน่นอนแล้วห่อศพห่อนี้มันลอยมา
ติดที่ใต้ถุนร้านที่พี่แกทำงานอยู่เนี่ยตามภาพอะถ้าคุณลงไปเห็น
แบบนี้คุณตกใจไหม เออศพใครคะที่แน่ๆศพ ปิดร้านหนีแล้ว
ศพแน่คุณพี่เขาบอกแบบนี้เหมือนมีใครถูกถูกฆ่าแล้วอำพลาง
เขาก็เลยบอกพี่กู้ภัยค่ะแบบนี้พี่กู้ภัยต้องมาและเราต้องไปพิสูจน์
ค่อยเปิดห่อพลาสติกออกมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
สิ่งที่เห็นมันคือ

ตัวเงินตัวทอง โอ้โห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

เออ
คุณตกใจตัวเงินตัวทองหรือตกใจดิฉัน

มันคือตัวเงินตัวทองที่ตายแล้ว
ใครเนาะช่างทำน้องได้ลงคอแบบนี้
ไปฟังเสียงคุณพี่ทวีศักดิ์ที่เจอห่อศพนี้กันค่ะ

เหรอแล้วไม่กลัวตอนนั้น

เหมือนกับส่วนหัวส่วนกลางลำตัว
ส่วนเท้าเหมือนศพเหมือนห่อศพเลย

เลย มันห่อศพเลย ห่อศพ คนที่ห่อก็ไม่คิดจะชาปนกิจน้องให้ดีล่ะ
ไม่ต้องชาปนกิจแต่ ถ้าเกิด ว่ามัน ตายอะไม่ต้องห่อมัน แบบนี้ได้ไหมอะไหนๆก็ ห่อขนาดนั้นละเออ